มีเหตุการณ์นี้ครับเพราะว่าชายที่อาศัยอยู่บ้านนี้คนเดียวนะครับ
คือจริงก่อนหน้านั้นก็อาศัยอยู่กับญาติ
แต่ญาติทนไม่ไหวเพราะผู้ชายคนนี้ทำร้ายร่างกายคนในบ้านนะฮะ

เมื่อคืนครับเขาคลุ้มคลั่งและก่อเหตุในการเผาบ้านของตัวเอง
คุณผู้ชมไปดูช่วงเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไประงับเพลิงนะฮะ
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าของบ้านเผาบ้านตัวเองทิ้งนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้สักสี่ทุ่มกว่านะครับ
ตำรวจสนดอนเมืองได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชน

สิริศุกร์แขวงดอนเมืองเขตดอนเมือง
ก็ประสานเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและอาสาสมัครเข้าตรวจสอบครับ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นเพลิงได้ลุกไหม้อยู่ภายในบ้านนะครับ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องฉีดน้ำสกัดเพลิงไม่ให้ลุกลามไปบ้านข้าง
ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีเพลิงจึงสงบนะฮะ
ตรวจสอบภายในบ้านนะครับทรัพย์สินเสียหายทั้งหมดเลยคุณ
ส่วนในบ้านมีผู้พักอาศัยอยู่หนึ่งคน
เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือออกมาได้ทันคุณนะฮะ
จากข้อมูลทราบว่าเดิมบ้านหลังนี้มีผู้อยู่อาศัยสี่คนนะ
โดยมีนายบิ๊กอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
เป็นคนสติไม่ดีมักจะทำร้ายคนในบ้านแหละครับ
ทำให้ญาติหรือคนในบ้านที่เคยอาศัยอยู่กันสี่คน
พากันย้ายออกไปอยู่ที่อื่นเพราะทนไม่ไหว
ก็เหลือเพียงนายบิ๊กอยู่บ้านนี้เพียงคนเดียว
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนะฮะว่าช่วงเวลาเกิดเหตุประมาณสักสองทุ่ม
นายบิ๊กเนี่ยจุดไฟพอจุดไฟปุ๊บนะฮะ
ต่อมาตำรวจสายตรวจมาถึงบ้านที่เพลิงไหม้ก็เข้า

พักต่อนะครับ ก็มาถึงก็คือ ผู้ก่อเหตุครับนั่ง
เขาน่าจะเอามานั่งไว้ตรงนี้เสร็จแล้วก็เจ้าที่ฝ่ายตรวจนำตัวออกไปไว้ที่รถแล้วน่าจะเป็นจุดจุดไฟเผาตัวเองจุดไฟเผาบ้านตัวเอง เขาบอกว่าอยู่คนเดียว เขาอยู่กับใครบ้างในบ้าน
สำหรับบ้านหลังเกิดเหตุตำรวจได้กันพื้นที่ไว้
ประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบ

ส่วนตัวคนที่จุดไฟเผาบ้านตัวเอง
ก็ต้องตรวจสอบเรื่องของสภาพจิตใจ

เพราะว่าถูกเพลิงเผาผลาญจนเสียหายทั้งหลังเลยนะครับ
จริงน่าจะเป็นบ้านหลังใหญ่

อีกหน่อยแล้วแต่ก่อนอาจจะอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวนะ
ดูบ้านค่อนข้างจะสวยแล้วก็หรูเหมือนกัน